ส่วนข่าวนี้ค่ะเป็นทางโค้งแสงสว่างไม่พอ
กระบะมาเร็วไม่ชินเส้นทางเสียหลักค่ะ
แล้วก็ไปชนเสาไฟคุณเห็นสภาพเสาไฟไหม

ชีวิตคนสองชีวิตต้องสังเวยให้กับอุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะ
นี่ดูสภาพรถที่เกิดขึ้นสิ
เมื่อคืนนี้นะคะอุบัติเหตุกระบะกระบะสีบอลเทาสี่ประตูคันนี้
ตกลงไปตรงริมถนนสายสิงห์บุรีบางรจันทร์นะคะ
แล้วด้านหน้ากระบะหลังคากระบะโอ้โห

ใช่ค่ะมีผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ
รายแรกเนี่ยเป็นคนขับคือนายสารวุฒิจีนปู่อายุสามสิบสี่ปี
ติดอยู่ตรงฝั่งคนขับเลยโดนกระบะอัดก๊อปปี้ติดคาซาก
สภาพศพคือเลือดออกปากออกจมูกอะค่ะ
ค้นที่ศพเนี่ยนะเจอสร้อยคอทองคำเจอเลสข้อมือ
เจอเอกสารแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ถึงจะใช้เครื่องตัดทางแล้วก็นำศพคนตายออกมา
ส่วนอีกรายนึงเป็นผู้ชายอายุสักประมาณ
ไม่เกินสามสิบห้าปีค่ะคุณผู้ชมถูกรถกระบะทับร่าง
แล้วตรวจค้นในตัวปรากฏว่าไม่เจอหลักฐานแสดงตัวว่าชื่ออะไร
ภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนทีนี้ก็ต้องนำทั้งสองศพเนี่ย
ส่งไปยังโรงพยาบาลสิงห์บุรีก่อนให้แพทย์ชนะสูตร
แล้วรอญาติติดต่อมารับศพต่อไปนะคะตำรวจบอกแบบนี้
ตำรวจสพเมืองสิงห์บุรีบอกว่าจุดตรงนี้มันเป็นทางโค้งด้วย
จะปรับปรุงทางใหม่ไม่มีแสงสว่างเพียงพอ
นี่หลายปัจจัยแล้วนะคนขับกระบะอาจจะใช้ความเร็วสูง
ไม่ชำนาญเส้นทางคุมรถไม่ได้แล้วก็ชนเสาไฟจนพลิกคว่ำ
จนทำให้มีคนเสียชีวิตสองศพแบบนี้
แล้วอย่างหนึ่งนะตอนที่เขาชนดูสิ
เสาไฟมันหักแบบนี้เลยคุณผู้ชม
เลยต้องรีบประสานเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ
ให้ตัดกระแสไฟเพราะว่ากลัวเหมือนกัน
กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยนะคะ